คือคดีนี้มันมีหลายแง่มุมหลายมิตินะครับทุกผู้ชมครับ
มุมหนึ่งก็คือชีวิตของผู้คนในพื้นที่หลังจากเกิดคดีขึ้น

หรือแม้แต่ตัวนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลจริง
พูดตรงเนี่ยคือหนึ่งปีที่ผ่านมาก่อนจะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีเนี่ย
แม้กระทั่งวันนี้ได้รับการประกันตัวในฐานะผู้ต้องหา
มันเกิดอะไรขึ้นซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาจะผิดนะฮะ
เขาเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ต่อสู้ข้อกล่าวหาต่อไป

หนึ่งคือการหาพยานหลักฐานแล้วก็ไปตรวจสอบ

จนนำมาสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับสารท่านก็อนุมัติหมายจับ

หลักฐานต่างเนี่ยมันจะไปโต้แย้งกับทางฝั่งของ
ตัวนายชัยพลหรือว่าทนายที่มาดูแลคดีให้เนี่ย
หักล้างกันแบบไหนอะไรยังไงค่ะย้อนไปดูตอนเช้าก่อนนะฮะย้อนไปดูตอนเช้าหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
นายชัยพลเนี่ยคดีเนี่ยอยู่ที่สพกกตูม วันนี้ตั้งแต่เช้านะฮะนี่คือภาพเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ตำรวจเนี่ยคุมตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดมุกดาหารฝากขังผลัดแรก
โดยคัดค้านการประกันตัวนะฮะเพราะว่ามีอำนาจคุมตัวไว้สอบสวนเนี่ย
ชั่วโมงก็ครบละสองวัน แต่ยังต้องสอบพยานเพิ่มเติมอีกสิบห้าปาก
ก็เลยจะขอฝากขังไว้ก่อนเกรงว่าจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยาน
หลักฐานก็เลยคัดค้านการประกันตัวด้วยนี่ฮะบรรดาแฟนคลับ
มิตรรักแฟนเพลงของเขา ก็มารอตั้งแต่เช้าทีแรกข่าวบอกว่า
จะไปสิบโมง แต่ตำรวจพาไปแต่เช้าเลยนะครับเจ็ดนาฬิกา
สิบนาที ครับ แค่นี้ครับ
จากนั้นก็เดินทางไปสารจังหวัดมุกดาหารนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่ตัวจังหวัดนะครับ ระยะทางห่างจากสพกกตูมก็ประมาณร้อย
กิโลเมตรใช้เวลาอยู่สักประมาณสองชั่วโมง

ไปถึงที่ศาลนี่ก็มีจุดสกัดตั้งด่านตรวจวัดอุณหภูมิ
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยเป็นพื้นที่ศาลเป็นพื้นที่ศาล
ครับ สื่อมวลชนก็รออยู่ด้านนอกนะครับบรรดายูทูบเบอร์แฟน
คลับของเขาก็มารออยู่เหมือนกัน
ครับ นี่นะฮะ นางสาวิตรีและนายอนามัยวงศรีชาคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
วันนี้เนี่ย ตอนเช้า ไปที่โกรธของน้องชมพู่ที่วัดถ้ำภูผาแอก
สถานที่เก็บกระดูกของลูกสาวนำพวงมาลัยไปไหว้ไปจุดทูบ
บอกว่าต้องการขอกำลังใจจากน้องชมพู่อธิษฐานขอให้วันนี้
สามารถคัดค้านการประกันตัวลุงพลได้สำเร็จ จากนั้นก็เดินทางไปศาลไปกันเจ็ดคน
พร้อมกับพยานคนอื่นด้วยนะฮะไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
ไปถึงสักแปดโมงกว่า คุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
ตัวแม่น้องชมพู่แล้วก็พยานแต่ละคนได้เขียนคำร้องขอคัดค้านการประกันตัว
นายชัยพล ไว้ที่ทนายความตั้งแต่เมื่อวานนี้
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะได้รับการคัดค้านการประกันตัว
เพราะหากผู้ต้องหาในคดีได้ประกันตัว
ทุกคนไม่มั่นใจในความปลอดภัย ส่วนเรื่องเมื่อคืนนี้
ที่ลุงพลร้องเพลงในห้องคุมตัวผู้ต้องหาที่สพกกตูม
แม่น้องชมพู่บอกว่า ก็ขอให้สังคมตัดสินเอาเองแล้วกัน
ว่าจะร้องเพราะอะไร ร้องเพราะต้องการคลายความวิตกกังวลหรือไม่
ขอให้สารเมตตาพวกเราค่ะ เมื่อเช้าเห็นว่ามีการเดินทาง
ไปที่โกรธของน้องแล้วก็เอาพวงมาลัยไปวางให้น้องด้วย
ค่ะ พูดอะไรกับน้องบ้างครับ ขอกำลังใจให้แม่ด้วยค่ะ
ขอให้แม่ทำทุกอย่างให้สำเร็จค่ะ แม่แม่แม่จะขอสารเมตตายังไงบ้างครับอย่างในมุม อ่า
ความเมตตาค่ะเพราะว่าเรากลัวความไม่ปลอดภัยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาได้ประกันตัวออกมาเพราะพฤติกรรมเขาดูเหมือนว่าจะ
ค่อนข้างจะเกี้ยวกาดรุนแรงค่ะสำหรับพวกเราแล้วคือเรา
คิดในด้านความปลอดภัยของพวกเราค่ะ หรือว่าได้ดูทนายตั้มนี่เขาให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการมั่นใจในการต่อสู้คดี
ตรงนี้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ ผู้นำทัพย่อมปลุกใจทหารค่ะ
ตอนเช้านะฮะสักแปดเกือบเก้าโมงก็แดดร้อนหน่อยนะฮะ
เดินมาจากที่จอดรถจะเข้าตัวสารด้วยต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิ
คุณแม่น้องชมพู่ก็วัดอยู่สี่ห้าครั้ง คืออากาศมันร้อนด้วยนะ ฮะค่ะ อืม
สุดท้ายก็วัดอุณหภูมิผ่านนะฮะก็เข้าไปด้านในนะครับ
เข้ามาถึงสักพักหนึ่งฮะไม่นานแล้วครับ
รถคุมตัวนายชัยพลก็มาถึงศาลจังหวัดมุกดาหารนะ
บรรดายูทูบเบอร์เขาก็มารอกันป้าแตนก็มานะครับ
มีเพื่อนสนิทอย่างป้าจำรอง หรือว่าน้าตายน้องสาวป้าแตนก็มานะครับ
ทนายตั้มนะก็มานะครับเพราะว่าต้องมายื่นขอประกันตัว
ให้กับลูกความนะครับก็ยืนยันเหมือนที่ท่านฟังนะฮะ
คือทนายตั้มเขาก็ยืนยันเมื่อเช้านะเดี๋ยวฟังอีกทีนึงนะครับ
ยืนยันว่านายชัยพลไม่มีพฤติกรรมข่มขู่พยาน
หากศาลท่านจะหยิบยกเรื่องที่แม่น้องชมพู่ทำเรื่องคัดค้านก็พร้อม
เบิกพยานขึ้นไต่สวนถ้าหากได้ปล่อยตัวชั่วคราวก็ยินดี
เพื่อให้อิสรภาพนายชัยพลได้ออกมาต่อสู้คดีด้านนอก
ประเด็นสำคัญก็คือเราไม่ได้มีพฤติการหลบหนี
เราให้ความร่วมมือกับทางเจ้าที่ตำรวจมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็เรามีที่อยู่แน่นอนมั่นคงก็คือ พี่พี่ยูทูบเบอร์
ก็มีการถ่ายลุงพลอยู่ทุกวันนะครับไม่ไม่ได้ไปไหนนะครับ
แล้ววันนี้เราก็เตรียมหลักทรัพย์มาด้วยนะครับแล้วถ้าศาลมีดุลพินิจให้ใส่กำไรข้อเท้าเนี่ย
ลุงพลก็ยินดีนะครับเพียงแต่ว่าเราขออิสรภาพเพื่อจะไปต่อสู้คดีข้างนอกนะครับ
มันไม่มีอะไรที่ทำให้เราไปยุ่งเหยิงหรือไปเกี่ยวข้องอะไรได้อยู่แล้ว
เขาก็เตรียมเงินสดไปห้าแสนฮะโฉนดที่ดินสองแปลงนะครับ
เป็นของแฟนคลับมูลค่าล้านเจ็ดเนี่ยเตรียมไปเพื่อขอใช้ประกันตัว
สุดท้ายศาลท่านก็ให้ใช้หลักทรัพย์แสนแปดใช่ไหม ใช่ค่ะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าหลังจากนี้คือสิ่งที่เราต้องมาดูกัน
ตั้มบอกว่าออกมาเพื่อขอโอกาสในการต่อสู้คดีถูกไหมคะ
ครับ ทีนี้แนวทางในการต่อสู้คดีมันจะไปต่อสู้ทางไหนยังไงได้บ้าง
เพราะว่าทางฝั่งตำรวจเองเขาก็มั่นใจว่าหลักฐานที่เขามีเนี่ยมันแน่นหนา
เพียงพอที่จะออกหมายจับได้แล้ว
เรื่องนี้ทนายตั้มบอกเลยนะคะว่าเอาเรื่องเส้นผมก่อนละกัน
เพราะเขาบอกว่านี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญใช่ไหม
เส้นผมที่เก็บไปจากในรถยนต์ของลุงพล

ที่ตำรวจบอกว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญอันนี้เนี่ย
นายตั้มบอกมันเป็นรูปแบบที่ถูกใช้ในอดีตค่ะ
ที่จะต้องใช้เส้นผมที่มีรากผมเท่านั้น
นายตั้มเขาก็ออกตัวนะคะว่านี่ไม่ได้ต้องการจะดิสเครดิต
การทำงานชุดสืบสวนหรือว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ
แต่จากมุมมองของทนายแล้วเนี่ยมันมีความผิดปกติบิดเบี้ยวอยู่หลายส่วน
แต่ทนายตั้มย้ำแบบนี้นะคะถ้าหากว่าลุงพลผิดจริง
ก็จะปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะจะไม่ปกป้องหรือช่วยเหลือค่ะ
ตำรวจเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย
ทำให้ประชาชนเนี่ยสับสนเมื่อวานผมถามกลับไปเนี่ยเรื่อง ดี เอ็น เอ
ไม่รู้ว่ามีนักข่าวได้ไปถามหรือยังนะครับตำรวจเนี่ยออกมาพูดนะครับว่า
ตอนแรกพูดในธรรมนองว่าเป็น ดี เอ็น เอ เป็นของลุงพลด้วยซ้ำนะครับ
พอผมแย้งไปก็บอกว่าคนที่เกี่ยวข้องกับลุงพลซึ่งผมก็เดาให้เลยว่าเป็นป้าแตนนะครับ
แล้วผมก็ถามกลับไปแค่นี้แหละครับว่าเอาอะไรมาพิสูจน์ว่าเป็นของป้าแตน นะครับ
เพราะว่าตรวจ ดี เอ็น เอ มันไม่ได้มีรากผมนะอันนี้ทางตำรวจต้องตอบตรงนี้ให้ได้
เขาบอกว่าเขามีหลักฐานเด็ดหรือว่า เด็ดก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรครับ
ตอนแรกเด็ดคืออะไรครับที่บอกมาเด็ดคือ ดี เอ็น เอ แล้วพอผมมาตอบเรื่อง ดี เอ็น เอ
เราไม่เด็ดแล้วเหรอ ดี เอ็น เอ กลายเป็นตอนนี้ ดี เอ็น เอ ของตำรวจไม่เด็ดแล้วใช่ไหมอะ
นะครับถ้าถ้าเด็ดจริงคุณก็ต้องมาตอบดีให้ได้สิว่า
ไอ้ไอ้ที่ตรวจเนี่ยตรวจยังไงแล้วไประบุเป็นป้าแตนได้ยังไง
คือเส้นผมตรงนี้เนี่ยถ้าดูจากสำนวนคดีที่ตำรวจ
ยื่นสำนวนขออนุมัติหมายจับจากศาลเนี่ยนะฮะ
ระบุว่าวัตถุพยานที่เจอเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเนี่ย
ในรถของนายชัยพลและเส้นผมของคนใกล้ชิด
ของนายชัยพลไปตกอยู่ในที่เกิดเหตุเจอศพน้องชมพู่
ทั้งที่คนใกล้ชิดไม่ได้ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
โดยตรงกับรายงานการตรวจวิเคราะห์ด้วยเทคนิคการใช้รังสีเอ็กซเรย์
จากสถาบันวิจัยแสงซินโครตอน องค์การมหาชน
นี่ฮะเพราะฉะนั้นคือทนายตั้มมองว่าเส้นผมที่จะใช้ตรวจพิสูจน์เนี่ยใช่ไหม
หลักฐานบอกว่านายชายพลพาเด็กไปจุดที่เจอเด็กเจอศพหรือเจอกางเกงของเด็ก
หรือว่าในรถมันมีเส้นผมของเด็กที่ถูกหั่น
เส้นผมถูกหั่นนะ อ่า เส้นผมที่ถูกตัดแล้วอะ
และไปเจอเส้นผมของคนใกล้ชิดนายชัยพล
แม้จะไม่ใช่ตัวนายชัยพลแต่เป็นคนใกล้ชิด
ซึ่งอาจจะติดตัวนายชัยพลไปก็ได้อะไรประมาณอย่างนี้ก็ไปต่อสู้คดีกัน
แต่ทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าเส้นผมมันไม่ได้ถอน
ในสำนวนบอกว่าหั่นเพื่อเบี่ยงเบนเป็นเรื่องของศัยศาสตร์เวทมนต์อะไรพวกนี้นะฮะ
เขาก็เอาเส้นที่มันหั่นเนี่ยที่ถูกหั่นบนจุดที่พบศพกับที่เจอในรถ

เพราะเขาสามารถเอาเส้นผมที่ถูกหั่นเนี่ย
มาเชื่อมต่อแล้วดูกันได้ว่ามันคือเส้นเดียวกันหรือเปล่า อ่าอันเนี้ย อ๋อ
อันนี้สำนวนของตำรวจบอกว่าเขาใช้วิธีนี้
ซึ่งมันสามารถยืนยันได้อะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งมันก็ต้องไปต่อสู้คดีกัน

อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม
อดีตอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรีนะครับ
วันนี้ท่านก็วิเคราะห์คดีน้องชมพู่ คดีของนายชัยพล ค่ะ
บอกว่าเชื่อว่าทางตำรวจมีพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักมากพอ
ทำให้สารอนุมัติออกหมายจับลุงพลได้ในสามข้อหา
โดยเฉพาะข้อหาที่สองคือข้อหาทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปี
ข้อหานี้นะครับอาจารย์ปรเมฆบอกว่าเชื่อว่าตำรวจต้องได้พยานและหลักฐานการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ที่ค่อนข้างชัดเจนมาประกอบผลการชนะสูตรพลิกศพ
ในเรื่องเวลาการเสียชีวิต ที่จะระบุได้ว่าเด็กเนี่ยถูกทอดทิ้งจริง
พูดในทฤษฎีทางวิชาการเท่านั้นเองเพราะไม่เห็นสำนวน
แต่เข้าใจแล้ววันนี้ที่เขาตั้งอย่างนี้เนี่ยเพราะอะไรเขาต้องได้ระยะเวลาที่เด็กเสียชีวิต นะครับ
กับระยะเวลาที่มีการพาเด็กไป แล้วระยะเวลาที่คนที่พาไปปรากฏตัว
ซึ่งแสดงว่าปรากฏตัวปุ๊บ ระยะกับระยะเวลาเสียชีวิตมันเสียทีหลัง
มันจึงกลายเป็นการทอดทิ้งเด็ก
พอมาดำเนินคดีวันนี้ผมก็คิดว่าที่ฟังท่านผู้บัญชาการตำรวจให้สัมภาษณ์เนี่ยนะให้ข่าว
ก็บอกดำเนินการไปตามเท่าที่พยานหลักฐานที่มีอันนี้คือจุดที่น่าสนใจ นะครับ
ทีนี้การดำเนินคดีเท่าพยานหลักฐานที่มี อย่างน้อยต้องเข้าใจหน่อยนะว่า
พยานหลักฐานที่มีต้องแสดงต่อสารในการขอหมายจับ
ซึ่งการขอไม้จับเราจะรู้ว่ามันเป็นความลับระหว่างพนักงานสวนกับศาล
ก็ต้องแสดงเหตุผลกับศาล และศาลต้องเห็นว่ามันมีน้ำหนักน่าเชื่อว่า นะครับ
น่าเชื่อว่ามีการกระทำตามที่กล่าวหานะครับ

ตั้งแต่เริ่มมีการชนะสูตรพลิกศพ
ชนะสูตรพลิกศพเนี่ยผู้ที่ชนะสูตรพลิกศพ
มักจะบอกว่าไม่ทราบสาเหตุการตาย

ทำไมสำนวนมันไม่จบภายในหกสิบเจ็ดวันถ้าไม่ทราบสาเหตุการตาย
แสดงว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยทราบสาเหตุการตายมาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ
เพียงแต่ไม่พูดเอาว่าถ้าอายการฟ้องผมไม่รู้อายการจะฟ้องไม่ฟ้อง
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันแต่ถ้าเขาฟ้องแล้วจะรู้ว่ามีพยานหลักฐาน
ใดชัดเจนแน่นอนคือวันตรวจพยานหลักฐาน

เพราะว่าเขาก็ปฏิเสธมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ส่วนที่ทนายสิทธาบอกว่าในส่วนพยานหลักฐานต่าง
นำไปสู่หมายจับเนี่ยเป็นเพียงการคาดคณีของเจ้าหน้าที่
อาจารย์ประเมฆมองว่าทนายตั้มเองก็คงยังไม่ได้เห็นสำนวน
การสอบสวนหรือว่าการขอหมายจับของเจ้าหน้าที่
แต่ในทางกฎหมายเนี่ยการที่สารอนุมัติหมายจับ
นั่นหมายความว่าต้องมีหลักฐานที่มีน้ำหนักเพียงพอ
ส่วนสิทธิ์ในการประกันตัวก็เป็นสิทธิ์ทั้งของผู้ต้องหาแล้วก็ผู้ที่คัดค้าน
ซึ่งวันนี้ก็ได้รับการประกันตัวนะฮะ
คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินไอ้เรื่องรังสีเครื่องซินโครตรอนอะไร
เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นแบบเอ๊ะมันคืออะไรมันเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน

ถูกต้องเขาบอกว่านี่แหละคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้ออกหมายจับได้
รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์ออสโพสต์แบบนี้เลยนะคะว่า
ลุงสารภาพเถอะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
ตำรวจทำงานครั้งนี้ปีกว่านิติวิทยาศาสตร์แน่นหนาดิ้นไม่หลุด
การพิสูจน์ไม่มีพลาดแน่นอนนี่อาจารย์ออสเป็นคนยืนยันเองนะคะ
อาจารย์ออสอธิบายเครื่องนี้และการทำงานของมันแบบนี้ค่ะ
คดีของน้องชมพู่เนี่ยจำเป็นต้องพึ่งพาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
โดยเฉพาะเส้นขนสามเส้นแล้วก็เส้นผมอีกสามสิบหกเส้น
เส้นคือเส้นผมที่ถูกตัดของน้องชมพู่
ในการตรวจสอบว่าเป็นเส้นผมของใครและเข้ากับใครที่เป็นผู้ต้องสงสัยบ้าง
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาต้องการหลักฐานที่มันละเอียดกว่านี้

ในประเทศไทยนะคะมีเครื่องนี้อยู่เครื่องเดียว
ทั้งประเทศที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุระนารีจังหวัดนครราชศรีมา
การทำงานของมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

เวลาถูกตัดออกมาเนี่ยมันจะมีรอยตัด

แล้วถ้าเราไปวางต่อกับต้นไม้ที่ถูกตัดตรงตอเนี่ยมันจะรู้ว่าเป็นเส้นเดียวกัน
เส้นผมก็เหมือนกันแต่ด้วยความที่ขนาดมันเล็กมากเลยต้องใช้แสงซีนโครตรอน
มันจะให้เห็นเลยนะคะว่ารอยตัดมันเป็นแบบไหน
แล้วก็เอาอันนั้นแหละไปเทียบกับเส้นผมที่พบในรถกระบะของลุงพล
ว่าคือเส้นผมที่ตัดมาจากศีรษะของน้องชมพู่

นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมตำรวจถึงมั่นใจแล้วก็ใช้หลักฐานชิ้นนี้ในการออกหมายจับลุงพล
เพราะฉะนั้นอาจารย์ออสเลยบอกว่าอ่างั้นฝากประเด็นนี้เอาไว้ให้ทนายตั้มกับลุงพล
ลองไปแก้ดูว่าจะแก้ต่างประเด็นนี้ยังไง
เส้นขนสามเส้นกับเส้นผม สามสิบหกเส้นนะครับ
ที่ตำรวจเก็บได้ในสถานที่เกิดเหตุ
นำไปสู่การพิสูจน์โดยใช้เทคนิคด้านเอ็กซเรย์นะครับ
ก็คือใช้กล้องอิเล็กตรอนแบบส่องกราดนะครับ
แต่ว่ามันต้องใช้เทคนิคเอ็กซเรย์ที่สูง
ไปกว่านี้เพื่อดูภาพตัดขวาง
การต่อว่าเป็นเส้นผมที่ ตัดมาจาก ตัว ศีรษะของน้องนะครับ
แต่ว่าความละเอียดมันจะสูงขึ้นนะครับ
แล้วสามารถที่จะดูภาพตัดขวางของพื้นผิว
Surface ได้ละเอียดมากๆ
ว่าเส้นผมที่เจอบนรถของผู้ต้องหา

เป็นตัวเดียวกับที่ตัดมาจากศีรษะของน้องชมพู่
ซึ่งตัวนี้เป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ
ที่ทำให้ผู้ต้องหาดิ้นไม่หลุดว่า
คุณมีเส้นผม เซตนี้ได้อย่างไร

ซึ่งเรื่องนี้สอดคล้องกับรายงานข่าวจากชุดสืบสวน

คือมันมีวัตถุพยานต้องสงสัยบางอย่าง
ซึ่งผลการตรวจทางวิทยาศาสตร์ยืนยันได้ชัดเจนว่า
วัตถุพยานนี้เป็นสิ่งที่มาจากศพของน้องชมพู่
หลังจากเสียชีวิตแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าลุงพลไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ไม่ได้บอกว่าเป็นคนฆ่าหรือเป็นคนทำให้ตาย
แต่บอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตาย
ถ้าไม่เกี่ยวจริงทำไมถึงเจอหลักฐานแบบนี้ในรถของลุงพลได้
เพราะมันคือเส้นขนหรือว่าเส้นผมที่เกิดขึ้นหลังน้องชมพู่เสียชีวิตแล้ว
ในมุมของอาจารย์ทางภาควิชาเคมีอย่างอาจารย์ออสนะฮะ

คือทุกผู้ชมครับสำนวนคดีของตำรวจในการนำไปสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับและศาลอนุมัติ
หมายจับผู้ต้องหาในคดีนี้ก็คือนายชัยพลวิพาเนี่ย ค่ะอืม
ท่านผู้ชมไปดูในเพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะฮะ

คือผมสรุปให้ฟังคร่าวอีกครั้งหนึ่งก็คือ
วันเกิดเหตุเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยที่ชมพู่หายตัวไปปีหกสาม
วันนั้นตอนช่วงเช้าน้องชมพู่หายตัวไป

การที่เด็กจะหายตัวไปจากบ้านโดยที่ไม่มีการร้องอะไรเลย

เด็กแถวบ้านเล่นอยู่แถวนั้นก็ไม่ได้ยินเสียง
แสดงว่ามีคนที่ต้องสนิทและไว้ใจ
เพราะเด็กเป็นเด็กที่น้องชมพู่เป็นเด็กที่
ถ้าใครคนแปลกหน้าเนี่ยไม่ไปด้วยร้องเอะอะโวยวายไม่ยอมแน่

คนเนี่ยบอกได้หมดอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไง

ชัดเจนไม่ได้ว่าช่วงเช้าวันนั้นอยู่ที่ไหนเนี่ย

สอดคล้องกับมีพยานเขาเห็นว่าช่วงระหว่างนั้นเนี่ย

นายชัยพลอยู่ในเส้นทางที่
จะสามารถเดินไปยังบ้านเด็กได้

เพื่อไปส่งพระอีกที่หนึ่ง
แล้วบอกกับพระว่าหลานผมหายนะ
ซึ่งมันก็มีข้อมูลว่าตอนนั้นยังไม่มีใครรู้เลยว่าเด็กหาย ใช่

นายชัยพลก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่า

แต่มีพยานสองคนบอกว่าไปเจออยู่ที่ร่องน้ำแถว
แถวภูเหล็กไฟเป็นด้านล่าง
ท่าทางเร่งรีบพูดจาอะไรไม่ทัก

จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยไปพบศพน้องชมพู่สิบสี่พฤษภาคม

ประมาณทุ่มกว่านะบนภูเหล็กไฟ
ขึ้นไปสักเกือบสองกิโลใช่ค่ะจากด้านล่างอืม
ตรงนี้เจ้าหน้าที่เจอนี่ฮะรองเท้าแตะ
กางเกงและเส้นผมใช่ค่ะที่ถูกหั่น
เจ้าหน้าที่บอกว่าไปตรวจสอบชนะสูตรศพแล้วเนี่ย
คาดว่าน้องชมพู่เสียชีวิต
คือช่วง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ค่ะ
ถึงสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบสามพฤษภาคม
ระยะเวลาคือยี่สิบสี่ชั่วโมงระหว่าง สิบสองถึงสิบสาม นี่แหละ
นั่นหมายความว่าตอนที่เด็กถูกพาไปจากบ้านยังไม่เสียชีวิต
ในวันที่สิบเอ็ดนะ ถึงเป็นข้อหาเรื่องทอดทิ้งไง
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมผู้ต้องหาคือพาเด็กไปทิ้งไว้จุดหนึ่ง อ่า
แล้วก็พาขึ้นไปทิ้งอีกจุดหนึ่ง บนภูเหล็กไฟที่สูงขึ้น
แล้วเด็กขาดน้ำขาดอาหารแล้วเสียชีวิตก่อนที่อีกวันจะมีคนมาพบศพ
เส้นผมเด็กที่ถูกหั่นเนี่ยหรือว่าถูกถอดเสื้อผ้าหมดเนี่ย
หนึ่งคือต้องการอำพลางคดีว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศแล้วฆาตกรรมเด็ก

เพื่อให้ดูเหมือนว่ามีคู่กรณีของคนที่เป็นผู้ปกครองเด็กที่เขาเป็นคู่กรณีกัน

นำไปสู่การตรวจค้นแล้วไปเจอเส้นผมของน้องชมพู่ตกอยู่ในรถลุงพล
แต่ป้าแตนบอกว่าโอ้โหก็น้องชมพู่
ลุงพลเขารับไปรับไปส่งไปไหนมาไหนด้วยกัน
มันก็มีเส้นผมหล่นอยู่ก็มันก็เป็นไปได้
คือถ้าจำได้ลุงพลก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อเอาไว้แล้วด้วยเหมือนกันว่า
จะเจอของเจอเส้นผมอะไรเนี่ยไม่แปลกเลย
เพราะว่าชมพู่ก็มานั่งรถคุณลุงพลบ่อย
หรือเจอเส้นผมลุงพลหรือจะคนใกล้ชิดลุงพล
ตกอยู่ตรงที่เกิดเหตุตรงจุดพบศพน้องชมพู่
มันไม่เจอเจอไม่ได้ก็ลุงพลเป็นคนขึ้นไปดูศพหลาน
เป็นคนนำทีมตำรวจนำทีมชาวบ้าน
ในการค้นหาพาขึ้นภูเหล็กไฟจนเจอนั่นแหละ

สุดท้ายมันก็มาเป็นคำตอบเมื่อสักครู่นี้ไง

ใช่ค่ะเป็นรังสีซินโครตรอน

แต่ที่บอกว่าโอ๊ยเส้นผมชมพู่เจอเมื่อไหร่ก็เจอได้

ต่อสู้กันในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์แบบ
โอ้โหเรื่องนี้คดีน้องชมพู่เนี่ยท่านผู้ชมครับ

เพราะว่ามันเป็นการต่อสู้เชิงคดีทางหลักนิติวิทยาศาสตร์แท้เลย

นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจกรรมนะครับ

การรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจจะสามารถดำเนินคดีกับนายชัยพลได้
แม้คดีนี้จะไม่มีพยานหลักฐานที่เป็นเทคโนโลยีอย่างเช่นกล้องวงจรปิด
ดังนั้นพยานหลักฐานต้องต่อจิ๊กซอร์
ถ้ามันขาดช่วงใดช่วงหนึ่งศาลเนี่ยอาจจะยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย
และก็จะเป็นความเสียหายกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

นายอัจฉริยะบอกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยมีคนคนหนึ่ง
พยายามใช้โซเชียลมีเดียในการทำลายความน่าเชื่อถือของตำรวจ

สิ่งที่ชุดพนักงานสืบสวนสอบสวนชุดนี้ นะครับใช้เวลานาน มันอาจจะไม่ถูกใจประชาชนอาจจะไม่ถูกใจทุกๆคน
แต่ผม เชื่อมั่นว่าสิ่งที่จะเกิดผลในกระบวนการยุติธรรมในในชั้นพิจารณาคดีเนี่ยนะครับ
ตรงนี้แหละจะเป็นตัวชี้ขาด นะครับว่า หลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจมี นะครับ จะลงโทษผู้ต้องหาได้หรือไม่มากกว่า
คนคนนี้ออกมาแค่เป็นตัวออกสื่อนะแล้วออกมาดิสเครดิตตำรวจแค่นั้นเองเดี๋ยวเวลาขึ้นชกตัวเองไม่ได้ขึ้นชกหรอก
เพราะตัวเองไม่มีฝีมือถ้ามั่นใจว่าเอมี่อเมริจาคอบเนี่ยไม่ผิดแล้วให้หนีไปทำไมอ่าเห็นไหมครับผมถึงบอกว่า ลุงพลเนี่ยนะครับ อย่าเชื่อมั่นมากเวลาติดคุกเนี่ยลุงพลติดคุก นะครับไม่ใช่ทนายติดคุก
ส่วนเรื่องที่นายชัยพลร้องเพลงเสียงดังที่ห้องคุมขังสพก
คลับเขาเห็นว่าไม่เครียดชิวอะไรประมาณอย่างนี้

บอกว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับป้าแตนด้วยนะครับ

นางสมพรหลาโพป้าแตนภรรยาของลุงพล

ข้อหานำพาผู้ต้องหาหลบหนี
บอกว่ามีโทษจำคุกไม่เกินสองปี

ก็จะไปแจ้งความที่สนปทุมวัน
ดำเนินคดีกับ เมียนายชัยพล
ในข้อหานำพาผัวหลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
ที่เห็นชัดๆที่เห็นชัดๆตามคลิปวิดีโอเนี่ย

ที่ไปพานายพลหลบหนีไปที่กรุงเทพมหานคร
เราถือว่ามีเจตนาที่จะให้การช่วยเหลือนะครับ
นำพาผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีจากการจับกุมของเจ้าหน้าที่
ดังนั้นก็จะไปแจ้งความที่สนปทุมวัน

คือเขาต้องการให้เห็นว่าเขาไม่เครียด

แล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดี

โอ้จริงเครียดจะตายอยู่แล้ว
แต่ว่าทำเป็นสร้างภาพอย่างนั้นอย่าลืมว่าคนคนนี้สองซิม

สัปดาห์หน้านายอาชิระเขาจะไปแจ้งความป้าแตนเพิ่มเติมอีกคนนึง

ทางทนายตั้มเองก็จะเข้าไปพูดคุยกับนายศิระเจนจาคะด้วยนะ

หลายคนก็ถามว่าเอ๊ะยังไงไปถึงคุณศิระได้
ถ้าจำกันได้ในช่วงแรกๆที่เกิดคดีน้องชมพู่เนี่ยนายศิระเคยลงพื้นที่บ้านกกอกด้วยตัวเองนะคะ ก็ลงไปดูไปดูเ ใช่ครับ
ของคดีแหละเพราะว่านายศิระเนี่ยเขาก็มีตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรด้วยเขาบอกว่าตอนนั้นที่ลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกเนี่ยเขาก็ได้คุยกับทั้งพ่อแม่น้องชมพู่แล้วก็คุยกับลุงพลด้วยว่า
ถ้าเกิดสมมุติว่าในคดีนี้เนี่ยในการต่อต่อไปเนี่ย
มีใครที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถมาร้องเรียนกับเขาได้
ซึ่งล่าสุดธนายตั้มก็ประสานไปจริง
ร้องเรียนเรื่องของความเป็นธรรมให้กับลุงพลนะคะ
คือตอนนั้นที่คุณศิระไปเนี่ยที่บ้านกกอกก็เพื่อจะไปดูว่า
มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนของใครในบ้านกกอกเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่หรือเปล่า
ก็แล้วก็กลับมา แต่วันนี้เขาบอกว่าทนายตั้มได้ประสานมา ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับที่นายชัยพลถูกแจ้งข้อหา
ใช่ค่ะซึ่งนายศิราก็บอกว่าประสานมาจริง
แล้วตัวนายศิระเองเนี่ยก็มองว่าเออมันก็มีข้อสงสัยหลายประเด็นอยู่นะ
อย่างแรกก็คือเรื่องการออกหมายจับลุงพล นายศิระบอกว่าจริงมันออกเป็นหมายเรียกก่อนก็ได้
ตามปกติแล้วเนี่ยออกหมายเรียกถ้าไม่มาออกหมายเรียกครั้งที่สองและถ้าไม่มาอีกค่อยออกหมายจับ
ทำไมตำรวจไม่ออกหมายเรียกแต่ออกหมายจับทันทีเลยอันนี้ข้อสงสัยที่หนึ่งของนายศิระ
ส่วนอีกประเด็นถ้าเป็นไปตามข่าวที่ออกมาว่าลุงพลเนี่ยพยายามหลบหนีก่อนหมายจับจะออก
ที่นายอัจฉริยะบอกจะไปฟ้องป้าแตนใช่ไหมว่าพาผู้ต้องหาหลบหนีอะ
เรื่องนี้นายศิราบอกว่าถ้ามีการหลบหนีจริงมันก็ต้องมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะ
และอีกอย่างหนึ่งที่นายศิระสงสัยก็คือว่าวันที่มีการนัดหมายจะไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ทำไมวันนั้นไม่ให้เขามอบตัวทำไมถึงกลายเป็นการจับกลุ่มตัว
อันนี้นายศิระบอกว่าอยากจะถามถึงมาตรฐานในการควบคุมตัวผู้ต้องหาของทางตำรวจด้วย
การที่แสดงเจตนามีการนัดหมาย สิบโมงเช้าที่สำนักงานแห่งชาติเนี่ย
ก็เป็นการแสดงเจตนาจะเข้าสู่กระบวนยุติธรรม เพื่อพิสูจน์ตัวเองนะครับ
แล้วก็ใช้ช่องทางไม่หลบหนีแสดงเจตนาไม่หลบหนี
มีคดีอื่นที่ท่านได้ทำอย่างนี้หรือไม่

ทำไมลุงพลถึงได้มีการจับคุมไม่รับมอบตัว
ใช้ดุลพินิจอะไรนะครับแล้วก็
หากว่าจับกลุ่มตามหมายจับเนี่ย ฝ่ายสืบสวนเนี่ยคงไม่มาจับในกรมตำรวจหรอก

มันอยู่ในกรมตำรวจแล้วมันจะหนีไปไหน
เรื่องนี้ต้องถามพนักงานสอบสวนว่าการใช้ดุลพินิจในการออกหมายจับทันที
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ออกหมายเรียกนะครับตามขั้นตอน ใช้ใช้ใช้หลักเกณฑ์อะไร
วันสองวันนี้จะมีออกออกหมายจับ คนที่ คดีฆ่าน้องชมพู่นะครับ
เพราะฉะนั้นลุงพลก็มีสิทธิ์ที่จะไปวันไหนก็ได้
ไม่ใช่มีพฤติกรรมการหลบหนี
ตรงนี้มันก็มีเหตุสงสัย
ว่า เป็นการ
หรือใช้การที่ลุงพลไปนอนอีกที่หนึ่งแค่คืนเดียว
แล้วก็หากเขียนคำร้องว่าอย่างนั้นจริงเนี่ยต้องมาตรวจสอบแล้ว

ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเข้าข่ายในอำนาจหน้าที่
ตรงกับการพิจารณากฎหมายการยุติธรรมหรือเปล่า
ถ้าเข้าปุ๊บนี่นะคะจะยื่นบรรจุเป็นวาระการประชุม
แล้ววันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ยอาจจะต้องเชิญ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผบตรพนักงานสอบสวน
แล้วก็ฝ่ายนิติเวศให้เข้ามาชี้แจงด้วย
แล้วก็อยากจะฝากไปถึงพ่อแม่น้องชมพู่ด้วยนะคะ

พบตรท่านก็ เคยไปชี้แจงกับ คณะ กรรมาธิการคือถ้าไม่ มีเรียง

ใช่เป็นหัวหน้าทีมในการทำคดี นะฮะคือเรื่องหมายจับเนี่ย มันต้องไปดู ข้อหาและอัตราโทษ
ซึ่งถ้ามีอัตราโทษสูงบางทีมันจะเข้าข่ายเรื่องของหมายจับได้เลย
ต้องเป็นหมายเรียกหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

ท่านผู้ชมครับย้อนไปดูบรรยากาศที่บ้านกกอกหน้าบ้านนายชัยพลวันนี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ระหว่างที่กำลังรอฟังว่าสารจะให้ประกันตัวหรือไม่ประกันตัวเนี่ย
วันนี้มีข่าวว่าตำรวจปทศเนี่ยจะลงพื้นที่มาตรวจสอบลานพญานาคตรงเนี้ย
ที่ตอนนี้ยึดพื้นที่ไว้แล้วเพราะว่านายชัยพลเนี่ยมาก่อสร้าง ลุกล้ำพื้นที่ของป่าไม้เขา นะฮะ
แล้ววันนี้นัดหมายให้ครูประดิษฐ์ครูประดิษฐ์เป็นชาวบ้านกกตูมนะฮะ
ที่นายชัยพลเนี่ยบอกว่าให้ที่นายชัยพลมาหรือจะซื้อต่อหรือจะอะไรก็ไม่รู้นะ
ในการเนี่ยมาสร้างโบ้งสร้างบ้านอะไรอยู่แถวนี้
ตำรวจปทศเลยนัดครูประดิษฐ์ ให้เอาเอกสารมาดูว่าตกลงแล้วพิกัด ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ที่ให้นายชัยพลเนี่ยไปสร้างที่อยู่ที่ทำกิน มันเกี่ยวข้องมันลุกล้ำมาในพื้นที่ของป่าไม้ป่าสงวนหรือเปล่า ค่ะ
แต่วันนี้ครูประดิษฐ์บอกไม่สบายก็เลยไม่ได้มา เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ได้ลงพื้นที่มานะฮะ
แต่บอกว่าได้ส่งเอกสารเนี่ยไปให้ปรศตรวจสอบแล้ว
ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารให้ข้อมูลกับเรานะครับว่า จากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ลานพญานาค
จุดที่สร้างศาลเจ้าแม่ตะเคียนซึ่งคือไม้มาฆ่าแต้นะ จุดตั้งประดิษฐานพระเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ครอบครองของครูประดิษฐ์
ตามที่นายชัยพลกล่าวอ้างนะครับเป็นพื้นที่ป่าสงวนชัดนะ
แต่ยังไงตามขั้นตอนก็ต้องให้ครูประดิษฐ์เนี่ยมาชี้พิกัดให้ชัดเจนเพื่อเป็นหลักฐานก่อน
จะได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบในการตรวจสอบนะฮะ
ทีนี้ค่ะ
เดี๋ยวไปดูเรื่องของ จะพาไปดูผู้ใหญ่บ้าน
ใช่เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญแหละเพราะว่าศาลเนี่ยมอบหมายหน้าที่มาให้แล้วนะคะ
สำหรับการดูแลผู้ต้องหาก็คือดูแลลุงพลควบคุมให้อยู่ในเงื่อนไขที่สารให้เอาไว้
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งคนนี้คือนายลิขิตเชื้อคนแข็งนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาได้รับหนังสือมาแล้วล่ะเป็นหนังสือข้อปฏิบัติในการดูแลผู้ต้องหา
เพื่อให้ปฏิบัติตามคำสั่งสารหลังได้รับการประกันตัว
เขาบอกเขากังวลเหมือนกันนะคือก็รู้สึกกังวลแหละกับหน้าที่นี้
เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านมาสิบห้าปีไม่เคยต้องมาดูแลผู้ต้องหามาก่อนในชีวิตเลย
แต่ถามว่าส่วนตัวรู้จักกับลุงพลไหมก็รู้จักนะคะแต่ไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่
ทีนี้พอรู้เรื่องแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องมีการนัดพูดคุยถึงข้อปฏิบัติต่างที่สารกำหนดนี่แหละ
คิดว่าลุงพลคงไม่น่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรอก
แล้วก็ยืนยันอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าถึงแม้ว่าจะได้รับหน้าที่ให้มาดูแลลุงพล
แต่ขอยืนยันตรงนี้ว่าจะไม่ผันตัวเองไปเป็นยูทูบเบอร์อย่างแน่นอน
เพราะเขาถือว่าตัวเองเป็นผู้นำชุมชนก็คงจะแค่ดูแลตามคำสั่งสารเท่านั้นแหละ
ลองฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผมไม่มีความมั่นใจเลยนะครับ
ก็เอาถ้าสมมุติว่าได้รับมอบหมายให้ทำก็จะทำเท่าที่ทำได้ ก็หนักใจอยู่ เพราะเป็นคดี ดังนะครับหนักใจไหมครับ หนักใจตรงไหน
ประจำอยู่นี้อยู่แล้วถ้าเกิดไปทำอะไรที่ มันเป็นในสิ่งที่ไม่ดี

เออเลยดูลงดูแลผู้ต้องหาที่สารท่านสั่งมาไม่ได้